คุณผู้ชมคะดูกันต่อค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ
ไปไล่จับงูกันหน่อยงูเหลือมตัวใหญ่ขนาดนี้เลยคุณผู้ชมไปดูค่ะ
เทศกาลงูมาอีกแล้วฮะ ใช่ฮะ มากันเนี่ยฝนมันตกไงคุณ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยขนอมพดุงธรรมที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ไปจับงูเหลือมตัวใหญ่ขนาดเนี้ยคือมันเลื้อยเข้าไปกินแมวของคุณตาสุรินเทพบุตรอายุเจ็ดสิบปีที่อำเภอขนอมอะค่ะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ริมถนนปากน้ำบางแพงไปเจอตัวของคุณตาสุรินแล้วก็ชาวบ้าน
กำลังมุงดูอยู่งูเหลือมตัวนี้ยาวสามเมตรกว่าท้องมันมันบวมแบบนี้ ท้องป่อง
ใช่เพราะว่ากินแมวไปตัวนึงใช้เวลาสิบนาทีค่ะเจ้าหน้าที่ถึงจับงูเหลือมได้ใส่กระสอบแล้วก็เอาไปปล่อยให้ไกลๆกับบ้านเรือนเลยนะ
เจ้าของแมวก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยตื่นนอนมาเปิดประตูตกใจหัวใจแทบวายเลยงูเหลือมท้องป่องเนี่ยขดตัวอยู่ใต้แคร่หน้าบ้าน
พองูเหลือมมันเห็นคุณตา มันก็จะเลื้อยหนี ทีนี้ตาก็เลยรีบแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ถามคุณตา แมวที่โดนกินน่ะอายุเท่าไหร่ แมวนั้นน่ะอายุสักสามขวบนะคะ อืม อืมได้มาเลขหนึ่งละ